รูปเล่มโปรดติดตาม

ออกจากโซนที่เป็นเหมือนชุมชนของทางยิปซีเนี่ยปั๊บ

ในเครื่องดื่มที่คุณย่าเตรียมให้เนี่ยมันมีทั้งเถ้ากระดูกกระดูกหมาดำ

ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุ
และในค่ำคืนวันนี้เรายังคงมีประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญ
จากนักเล่าจากโซเชียล
ให้ทุกท่านนั้นได้ติดตามรับฟังกันเหมือนเช่นเคย

ทุกเรื่องที่คุณผู้ชมจะได้ฟังในต่อไปนี้
คุณผู้ชมต้องใช้ดุลยพินิษฐ์แล้วก็วิจารณญาณในการตัดสินในการรับฟัง
เพราะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
อยากให้ทุกท่านนั้นได้รับฟังในทิศทางของความบันเทิงซะมากกว่าครับ
และในค่ำคืนวันนี้เป็นอีกหนึ่งค่ำคืนที่สถานีผีดุของเราได้มีโอกาสต้อนรับนักเล่าจากโซเชียล

แต่วันนี้เนี่ยเรามีธีมในเรื่องของความลึกลับของเธอครับ

วันนี้มาพร้อมกับประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับใครเรื่องนี้
เป็นเพื่อนค่ะที่อยู่ที่ฝรั่งเศส
ใช่ค่ะเป็นเรื่องว่าลวงตาค่ะ

เท้าความไปเนี่ยตัวเพื่อนของเมย์นะคะ
เขาเป็นอาสาสมัครเขาเรียกว่าเป็นตำรวจ
แต่ว่าจริงๆ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของงานของเขาเนี่ย
เขาจะเป็นด้านกู้ภัยเบื้องต้นมากกว่า
ประถมพยาบาลพาคนไปถึงโรงพยาบาลพวกเนี้ยค่ะ

ถูกต้องค่ะถูกต้องภาพนั้นเลย

ก็เป็นเรื่องของเพื่อนคนนี้เกิดทางตอนใต้ของฝรั่งเศสนะคะ
ไปใต้ตะวันตกพูดอย่างนี้ดีกว่าค่ะ
ไม่อยากแบบว่าลงลึกว่าเป็นเมืองไหน
ก็เขาเล่าให้ฟังว่ามันมีประสบการณ์ เดียว
ที่เขาเจอมาแบบนี้แล้วเป็นเรื่องแปลก
ทีนี้พอเขามาทำความรู้จักกับเมย์
พอเริ่มสนิทนะคะเขาก็เริ่มเดาได้ว่าแบบ
เออเรามีเซนส์ด้านนี้มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

เป็นหนึ่งในเรื่องที่เขาก็ไม่ได้กล้าเล่าให้คนอื่นฟัง

เพราะคนที่นู่นไม่เชื่อกันไงคะ
กลัวเล่าไปคนอื่นจะว่าเพ้อเจอร์
แต่พอมาเจอคนเอเชียอย่างเราแล้วมีความเชื่อคล้ายกัน

เขาเข้าเวรอยู่ครั้งหนึ่งอะนะคะ

เขาก็เหมือนกับว่าเขาให้ตารางเวลาของเขาล่วงหน้าประมาณ

จินตนาการเหมือนงานอาสาสมัครที่นี่เลยค่ะ
คือได้รับวอลเข้ามาแล้วก็ได้รับพิกัด
ว่าเนี่ยจะต้องรีบขึ้นรถไปกับทั้งทีม
เราไป กู้ภัยหรือไปประถมพยาบาลเบื้องต้นที่ไหน
แล้วมีเคสที่ว่าเกิดอะไรขึ้น
เขาก็ได้ข่าวเข้ามาเฉยว่า
มีผู้หญิงคนนึงอายุประมาณสามสิบนะคะ
มีไข้ขึ้นสูงมากจนถึงขั้นว่าเพ้อคือใกล้ช็อก
แล้วก็ไม่ยอมให้คนแบบแตะตัวอะไรมากเนี่ยค่ะ

เขาก็รีบบึงกันไปตามพิกัด
ทีนี้คนที่อยู่ระแวกนั้นเมืองนั้นเนี่ยค่ะ
เขาจะรู้ว่าพิกัดนี้
มันเป็นโซนที่ดูอันตรายของเมือง
มีทั้งสลำมีทั้งเป็นโซนที่มีโสเพณี
มีการขายยาอะไรประมาณนี้ค่ะ
แล้วอีกหนึ่งกลุ่มที่อยู่ในโซนเดียวกันเนี่ย
คือกลุ่มที่เราเรียกกันว่าพวกยิปซี
เขาจะอยู่เป็นแบบเป็นชุมชนของเขาเลย

แล้วก็แบบคนนอกเข้ายากคนในไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

จะเป็นที่โจทย์จันทร์กันในคนที่อยู่ในเมืองนั้นว่า
อันนี้เหมือนกับเป็นชุมชนลึกลับของเขานะ
คือพูดเรื่องความรุนแรง
มีการลักขโมย
แล้วก็อาจจะแบบเรื่องความเชื่ออะไรแบบนี้ค่ะ

เตรียมตัวและเตรียมใจกันพร้อมแล้ว
ก็มุ่งไปสู่จุดหมายนั่นนะคะ
พอไปถึงปั๊บเขาบอกว่ามันดูเป็นโซนที่คล้ายเป็นเป็นซอยตันที่ใหญ่มาก
มีบ้านเรียงกันแบบเป็นหลังตึกอย่างนี้ค่ะ

แล้วเขาก็ไปตามบ้านเลขที่

อายุประมาณห้าสิบกว่าอย่างเงี้ยนะคะ
เขาก็พอมองออกว่าเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนตัวแม่
หรือแบบว่าเป็นคือผู้ใหญ่ในบ้านพูดอย่างนี้
มาเปิดประตูให้ไม่พูดจาอะไรแล้วก็แค่บอกว่าอยู่ห้องด้านใน
ซึ่งของที่ที่ฝรั่งเศสถือว่าเสียมารยาทมากนะคะ
คือต่อให้เราจะไม่อยากต้อนรับหรืออะไรก็ตาม
คำว่าสวัสดีเนี่ยมันคือเขาถือกันมาก
เหรอใช่ค่ะต่อให้รีบร้อนอะไรยังไงแค่ไหนก็ตาม

แต่นี่คือเปิดประตู ข้างใน ตัดบทไปเลย แล้วก็บอกใช่ข้างใน
เขาก็เหมือนตามตามแสงไฟของห้องไปเขาก็ตามเสียงครับ
เขาก็บอกว่าทั้งทีมเนี่ยมีกันอยู่สี่คนบวกคนขับเป็นห้า
คนนี้ก็กรูกันเข้าไปในห้องนี้เพื่อที่ว่าจะไปดูสถานการณ์ว่าตัวผู้หญิงเนี่ย
ลักษณะเขาเป็นยังไงเขาป่วยอะไรถึงขั้นไหนอย่างเงี้ยค่ะ
หอบเครื่องมือแพทย์เข้าไปเบื้องต้น
เขาบอกว่าเปิดประตูเข้าไปเนี่ยเจอผู้หญิงคนนี้แบบเหมือน
ขดตัวค่ะอยู่บนเตียงของเขา
คือสภาพเนี่ยเป็นเหมือนป้องกันตัวค่ะ

แล้วก็ชี้มาที่มุมหนึ่งของห้องแบบกลัวกลัวกลัว
ทุกคนก็มองตามก็แบบไม่มีอะไร
เป็นเป็นมุมมุมว่างเลยอะค่ะในห้องเขา
ตัวสามีของผู้หญิงคนนี้อยู่ใกล้
คอยแบบเหมือนจับมืออยู่บอกว่าเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ
ทำใจดีอะไรประมาณนี้ค่ะ
แล้วเขาก็หันมาเหมือนอธิบายให้กับทางกู้ภัย
ให้ฟังว่าเนี่ยตัวภรรยาเขาตื่นนอนมา
คือคือเขาอยู่สะดุ้งตื่นมา
ด้วยความที่ภรรยาเนี่ยแบบสะบัดนะคะ
เหมือนแบบว่าเขย่าในเตียงสะบัดไปพลิกไปพลิกมาแต่แรงมาก
แล้วก็แบบเริ่มตะโกนเริ่มทำเสียงแปลกเนี่ยค่ะ
เขาก็ตื่นแล้วก็พยายามที่จะปลุกภรรยาให้ตื่น
ภรรยาก็ไม่ตื่นคือไม่ได้สติสักทีอย่างนี้
เขาพยายามอยู่บอกสักพักเลยนะเนี่ยสิบสิบกว่านาทีอย่างนี้
จนแบบเริ่มใจไม่ดีแล้วว่าแบบเฮ้ยเป็นอะไรหรือเปล่า

แล้วก็พยายามที่ที่จะปลุกคืออย่างน้อยให้ได้สติอย่างเงี้ยค่ะ

ตัวภรรยาก็ตื่นมาในสภาพที่เหมือนเหมือนคนเพ้อ
พูดจาไม่รู้เรื่องชี้ไปอย่างเดียวเลยค่ะ
มุมนั้นที่บอกว่าเนี่ยกลัวกลัวกลัวกลัวมากแล้วก็ตัวสั่น
ตัวสั่นตัวร้อนขึ้นเรื่อยเหงื่อโชคอย่างนี้ค่ะ
เขาก็วัดไข้วัดความดันอะไรทุกอย่าง
ไข้ สามสิบเก้ากว่าค่ะพี่แจ๊
สูงมากสูงมากคือแล้วด้วยการที่ว่าแบบ
ทางกู้ภัยไม่รู้ว่าตัวภรรยาเนี่ย
อยู่ในสภาพนี้มานานแค่ไหนแล้ว
แล้วก็ดูความดันอะไรทุกอย่างคือไม่โอเค
เขาบอกว่าเนี่ยกลัวเดี๋ยวช็อก

คือยังไงก็ต้องให้ถึงมือแพทย์เนี่ยดีกว่า
เขาก็เอาขึ้นขึ้นเปรย์อย่างเงี้ยนะคะ
หอบขึ้นรถเสร็จปั๊บปิดประตูปั้งสตาร์ท

เขาบอกเชื่อหรือเปล่านะเมย์
ออกจากโซนที่เป็นเหมือนชุมชน

เหมือนอย่างเงี้ยค่ะพี่แจ๊คแล้วตื่นอะ หลุดจากตรง
หลุดค่ะหลุด สภาพเหมือนคนปกติหายเลยเหรอ
เหมือนคนเพิ่งตื่นอย่างเงี้ยค่ะงงว่าอ้าวฉัน
อยู่ที่ไหนเกิดอะไรขึ้นแล้วฉันมาอยู่ในรถนี้ได้ยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ตัวสามีซึ่งก็ขึ้นรถนั้นไปด้วยนะคะ

เมื่อกี้แบบเธอมีไข้นะ

ทางกู้ภัยก็วัดไข้ของตัวผู้หญิง

ตามหลักวิทยาศาสตร์และการแพทย์เนี่ย
บอกภายในแบบสิบนาที

นาทีเพื่อออกจากชุมชนนี้มาถนนใหญ่

ถ้ามันอาการแปลกอย่างเงี้ยอย่างน้อย
คือข้อบังคับของทางกู้ภัยอะค่ะ
ยังไงก็ต้องส่งให้ถึงมือแพทย์
ก็แจ้งกับทางฉุกเฉินนะ
ว่าเนี่ยอาการเบื้องต้นเป็นอย่างนี้
พอขึ้นรถของทางกู้ภัยปั๊บ
อาการเป็นแบบนี้ซึ่งมันดูแปลกมากเลย
คงจะต้องตรวจอะไรหลายอย่าง
อาจจะมีความผิดปกติอะไรของร่างกายหรือเปล่า
ก็พยายามคิดไปด้านวิทยาศาสตร์อย่างนี้นะคะ
ทีนี้ทางทีมแพทย์ที่อยู่ฉุกเฉินเนี่ย
เราก็รู้กันอยู่แล้วว่าสำหรับเมืองที่ไม่ได้ใหญ่มาก

ฉะนั้นทางทีมกู้ภัยเขาจะรู้จักกับพวกทางทีมพยาบาล
ทีมแพทย์อะไรที่อยู่ฉุกเฉินอยู่แล้ว
เขาก็ดึงตัวออกมาคนนึงค่ะ

เป็นพยาบาลที่ประจำแบบช่วงดึกเนี่ยอยู่แล้ว
เขาก็บอกว่าเฮ้ยช่วยจับตาเคสนี้หน่อยได้ไหม
แล้วโทรมาเล่าให้เขาฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น

เกิดมาไม่เคยเจออะไรแบบนี้

โดนของแต่ต่างประเทศอะ
เขาไม่เคยรู้จักเรื่องพวกนี้มาก่อน

ยังไงก็โทรมาอัปเดตให้นิดนึง

เวลาผ่านไปประมาณสองอาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะ
เขาก็มีกลับมาเข้าเวรใหม่

หมดไปเคสหนึ่งสองเคสสามเคส

เป็นเคสสุดท้ายเหมือนของคืนนั้นอย่างนี้ค่ะ

ที่เดิมบ้านหลังนั้น เหรอเออ บ้านหลังนั้น

ออกไปกันพิกัดเดิมนี้เลย

เริ่มอธิบายสิ่งที่เธอเห็น

แล้วก็แบบเหมือนเหมือนขวน

มันแยกมันแยกเขี้ยวใส่เขาเนี่ย
ดีไม่ดีจะกระโดดขึ้นเตียงมาแล้วเนี่ย

ขึ้นสูงปี๊ดอย่างเงี้ยแล้วลักษณะคือ

เหมือนเดิมค่ะพาออกไปจากบ้านเนี่ย
ขึ้นรถฉุกเฉินไปเหมือนเดิม

พอไปถึงที่โรงพยาบาลปั๊บ

ถ้าอย่างนั้นเขาเป็นห่วงเคสนี้
เขาขออยู่ต่อได้ไหม

ไปแค่รายงานตัวว่า

เคสนี้แปลกจริงอย่างที่เธอบอก

เขาบอกเนี่ยพอมาถึงฉุกเฉิน

ก็คือหาที่มาไม่ได้ว่า

ตรวจเลือดตรวจอะไรหมดตั้งแต่ครั้งแรก

เขาบอกสภาพร่างกายทุกอย่างปกติ

ความแปลกตรงนี้ได้เนี่ย
เขาก็ฉุกคิดขึ้นมาว่าแบบเออ

พอมาถึงที่โรงพยาบาลปั๊บเนี่ย
ตัวผู้หญิงไม่กล้าพูดอะไรต่อค่ะ
เหมือนมีความเกรงอะไร บาง อย่าง ใช่ เกรงกลัวอะไร บางอย่าง

พวกทางทีมแพทย์เนี่ยเขาจะรู้กัน
คือเหมือนแบบจับพวกอาการอย่างนี้ได้ค่อนข้างเร็ว

ดูเป็นตรวจภายในส่วนตัว

ทีนี้ตัวภรรยากระซิบบอกกับทางทีมแพทย์ว่า
ขอไม่กลับไปบ้านได้ไหม

หรือว่าให้เป็นญาติของทางผู้หญิงเนี่ย

ซึ่งเขาไม่ทำกัน
นอกจากว่าจะเป็นเคสที่มีการทำร้ายร่างกาย

มีอะไรที่เหมือนแบบเป็นร่องรอยของการทำร้ายร่างกายไหม

แต่ตัวผู้หญิงเนี่ยบ่นว่า

รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยช้ำไปทั้งตัวอย่างเงี้ยค่ะ

คนอะไม่เห็นแผลของเขา

เขาก็เลยเรียกทางตำรวจมา
ตำรวจก็ไปไกล่เกลี่ยกับทางบ้านว่า
เขาอยู่ในภาวะที่ตอนนี้อาจจะตกใจนะ

เดี๋ยวลองให้เขากลับไปอยู่กับทางบ้าน

แล้วก็ค่อยมารับกลับไปบ้าน

เขาก็ไม่กล้าแบบเหมือนแสดงออกอะไรมาก

ตัวแม่ก็ไม่ได้แบบว่าพยายามที่จะ
ยืนยันว่าจะเอาลูกสะพ้ายกลับให้ได้อย่างเงี้ย

ทีนี้ผู้หญิงเนี่ยพอกลับไปบ้านพ่อแม่

กลับบ้านสามีเหมือนเดิม

ใช่อาการดีขึ้นแล้วกลับบ้านสามี
ทีนี้เคสเข้ามาเหมือนเดิม

เขาก็ไปคราวนี้เนี่ยทางกู้ภัยก็เลยตัดสินใจว่า

เริ่มมีอะไรไม่น่าไว้วางใจแล้วกับบ้านหลังนี้

แล้วไปแต่ละครั้งแล้วลักษณะเหมือนเดิม

หรือผู้หญิงจะโดนโดนยาอะไรสักอย่าง
แล้วมันเป็นช่วงที่ว่าอยู่ไม่นาน

พอตำรวจไปถึงที่บ้านปั๊บเนี่ย

แยกผู้หญิงแยกสามีแยกแม่ ออกมา
ตัวแม่เนี่ยพูดอย่างเดียว

บอกว่าเอาลูกสะพ้ายนี้ออกไปจากบ้าน

หรือแบบโอ้สงสัยไม่ถูกกันจริง ๆ ทั้ง

ลูกสะใภ้แม่ผัวอะไรสักอย่าง
ที่ไม่ไม่ลงรอย ของทั้งโลกเลยนะ ถูกค่ะ
เขาบอกโอเคงั้นเอาผู้หญิงออกมาก่อน

คนที่ดูเป็นผู้ป่วยเนี่ยเอาผู้หญิงออกมาก่อน
ผู้หญิงก็ขึ้นรถออกจากโซนนั้นหายเหมือนเดิมอย่างนี้ค่ะพี่แจ๊ค
มันเริ่มแบบเริ่มมีอะไรแล้ว
เขาก็เลยตัดสินใจว่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพอพาผู้หญิงไปที่โรงพยาบาล

ผู้หญิงบอกว่าคือเขาเขาไม่เป็นอะไรเลยนะ
แล้วก็ไม่ไม่ได้มีการทำลายร่างกายไม่ได้อย่างเงี้ย
แต่ว่าเขาแค่บอกว่าเขาเจ็บทั้งตัวแต่ก็ยืนยันไม่ใช่สามีที่ทำเขา
เขาพูดอย่างเดียวว่าเป็น ถู คือไม่ได้โดนสามีตบตี
ถูกใช่ค่ะเขาบอกว่าเป็นหมาหมาที่อยู่ที่บ้านเนี่ย
ถ้าจะมาจับใครอะจับหมาไอ้ตัวตัวดำเนี่ยตัวดำตัวใหญ่อะจับหมาไป
ทุกคนก็มองหน้ากันแบบไม่มีหมาที่บ้านเออหมาที่ไหน
พอเขาก็กลับไปเหมือนแบบสอบสวนกันนิดนึงอย่างนี้ค่ะ
ว่าเกิดอะไรขึ้นมากกว่านี้ไหม ไม่เจออะไร
เวลาผ่านไปอีกเป็นเป็นเดือนค่ะเหตุมันกลับมาที่ว่า
ตัวเพื่อนเมย์เนี่ยก็เป็นวันหยุดของเขาปกติ
เขาก็ไปไปที่ซุปเปอร์ไปเดินห้างไปอย่างเงี้ย แล้วดันไปสวนกับผู้หญิงคนนี้

เดินมากับสามีเขา เขาก็เลยเข้าไปถามว่าเออเป็นยังไงบ้างแบบ
ยังป่วยอยู่หรือเปล่าแบบอาการดีขึ้นไหม
ตัวสามีก็บอกว่าเขาย้ายบ้านแล้ว ย้ายออกมาไม่อยู่กับทางครอบครัว

ใช่ค่ะไม่อยู่กับทางคุณแม่
ทีนี้เขาก็ยิ่งแบบเหมือนมั่นใจในสิ่งที่เขาคิดว่า
โดนกลั่นแกล้งแน่นอน ตัวผู้หญิงเนี่ย
ทีนี้เขาก็บอกว่าเขาเขาถามได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น
ที่แบบเนี้ยสามคืนเต็มๆสามรอบอย่างเงี้ย
ที่เขาไปอยู่ในเหตุการณ์ด้วยเนี่ยแล้วเจออะไรแปลกๆเนี่ย
ผู้หญิงไปโดนอะไรมาเขาบอกว่าเขาไม่รู้มาก่อนนะ

เท้าความไปที่บอกตั้งแต่ต้นใช่ไหมคะว่าเป็นครอบครัว ยิปซี
ทีนี้พอเป็นคนยิปซีแบบเนี้ย
ภาพให้นึกเหมือนเป็นครอบครัวจีนที่อยู่ทางไทยอย่างเงี้ยค่ะพี่แจ๊ค
ที่ว่าจีนแต่งกับคนจีนถ้าว่าเคร่งมากๆนะคะ
ต้องแต่งกับเฉพาะคนจีนเท่านั้นถ้าออกนอกไปเหมือนเอาชนชาติอื่นมา

ไม่ชอบ เขาก็บอกว่าว่าแล้วเชียว อืม
ตัวแม่ผัวเนี่ยต้องไม่โอเคใช่ไหมเขาบอกไม่ใช่
อ้าวพลิกล็อก หักมุม ไม่ใช่ ค่ะ
เป็นคุณย่า เป็นคุณย่าของสามี

ในบ้านนั้นมีคุณย่าด้วยซึ่งไม่ออกมาจากห้องไม่แบบปรากฏตัวให้ใครเห็น

ใช่ค่ะใช่เขาบอกเฮ้ยเอามีคุณย่าด้วยเหรอ
เขาบอกใช่ก็อยู่กันเหมือนเป็นแบบครอบครัวใหญ่อย่างนี้
แต่ละคนเหมือนพอเป็นครอบครัวใหม่มาก็เข้าห้องใหม่เข้าห้องใหม่
หรือยังน้อยต่อบ้านแล้วก็สร้างห้องเพิ่มอะไรประมาณนี้ค่ะ
แต่ต้องอยู่ใต้หลังคาเดียวกัน เขาก็อธิบายให้ฟังว่า อืม
ตัวแม่เขาวันหนึ่งเนี่ยมามาหาลูกชาย แล้วก็บอกกับลูกชายบอกว่า
ถ้าเธอรักลูกสะใภ้ เนี่ยรักแฟนของเธอเนี่ยเอาออกไปจากบ้านนี้
ไม่ต้องสนไม่ต้องฟังคำพูดของใครทั้งสิ้น
ว่าแบบคนในบ้านจะค้านกันยังไงให้รีบพาออกไปไม่งั้นตายแน่
เขาก็ตกใจว่าแบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี้ยเขาบอกเอาออกไปจากบ้านก่อน
เดี๋ยวนัดคุยกันข้างนอก แบบถ้าคุยกันในบ้านเนี่ยไม่ปลอดภัย
ภายในคืนนั้นเลยเขาเก็บของเลยทุกอย่างที่เก็บได้เร็วที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ
ขึ้นรถพาผู้หญิงออกไป แล้วก็ไปหาบ้านอยู่กันใหม่
เราไม่กลับมาที่บ้านตรงที่เนี้ยอีกเลยตรงชุมชนเนี่ยค่ะเหมือนกับว่าแบบตัดขาด
ทีนี้คุณแม่ก็เหมือนมาหาครอบครัวเนี่ยค่ะแล้วก็มาอธิบายเรื่องทั้งหมดให้ฟังว่า
ตัวย่าเนี่ยตั้งแต่ยุคของแม่เขาละ เขาไม่ได้รับการยอมรับ
เพราะคุณแม่ก็เป็นลูกครึ่งเหมือนลูกครึ่งยิปซี กับฝรั่งเศส
แล้วก็แต่งเข้ามาอย่างเงี้ย ทางทางย่าเนี่ยไม่โอเคตั้งแต่ต้นละ
แต่เขาก็บอกว่าก็เป็นแค่ลูกชายคนที่สอง
ไม่ใช่ลูกชายคนโตสุดของบ้าน ยังพอรับได้
ทีนี้คุณแม่ก็เล่าให้ฟังว่าคุณย่าเนี่ยเขาเป็นเหมือนเหมือนหมอผี
เป็นคล้ายแบบถ้าเรียกกันตรงเลยเป็นแม่มด
เป็นแม่มดของทางยิปซีเขา ใช่ของทางยิป
ของทางมาจากโรมาเนียเลย
แล้วก็ดูไพ่ได้สาปแช่งคนได้
แล้วเขาก็เหมือนแบบสาปแช่งไว้ตั้งแต่ไหนแต่ไร
ว่าคนที่ไม่มีคำว่าไม่มีเลือดยิปซีเลย

ไม่ให้เข้าบ้าน ถ้าเข้ามาขอให้มันตาย
กลายเป็นว่าทางตัวของคุณย่าเนี่ยเคร่งว่า
ถ้าใครก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่มีเลือดเนื้อเชื้อไขสายเลือดของยิปซี
ห้ามเข้ามาในหลังคาบ้านนี้เด็ดขาด
คือนางอะฝังใจตั้งแต่ตอนเขาสาว
ว่าเหมือนกับว่าเขาเล็งหนุ่มยิปซีไว้คนหนึ่ง
เหมือนคุมถุงชนนะคะสมัยนั้นเลย
แต่ว่าตัวตัวผู้หญิงเนี่ยชอบผู้ชายนะ
ตัวคุณย่าเนี่ยชอบแบบผู้ชายที่เขาเล็งไว้

ตัวผู้ชายเนี่ยหนีไปกับผู้หญิง
อย่าบอกว่าหนีไปกับผู้หญิงที่ไม่ใช่สายเลือด
ที่ไม่ใช่สายเลือดยิปซี แล้วก็ตัดขาดจากครอบครัวทั้งหมด

พูดง่าย ๆ ฝังใจ โดนให้แต่ง
กับน้องชายของผู้ชายคนนี้แทน
เขาก็ยิ่งแบบโอ้โหแบบหยามกันอะ

เขาก็ฝังใจตั้งแต่นั้นมา
ทีนี้เรามาได้สะพ้ายที่แบบเป็นลูกครึ่งอีก
แต่ตัวตัวคุณแม่เนี่ยที่เป็นแม่ของสามีเนี่ยค่ะ
ไม่ได้โดนมนอะไรพวกนี้มาก
เพราะเขาก็ยังมีเลือดแบบเลือดยิปซีอยู่ครึ่งหนึ่ง
คุณย่าก็เลยแบบเอองั้นไม่เป็นไรมาก
แต่พอคราวนี้เนี่ยโอ้หลานสะพ้ายเข้ามา

แต่ต่อหน้าเนี่ยค่ะเหมือนแบบโอ้ต้อนรับดีทุกอย่าง
ร้านฉันชื่นชมเธอเธอเป็นคนดีคนสวยคนอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่าง
แต่พอมาอยู่เนี่ยลับหลังเนี่ยคือตัวคุณแม่เนี่ยอธิบายให้ฟังว่าเขา

ตายคาบ้านแล้วก็บอกว่าเนี่ยจะฝังแล้วจะเอาไปเหมือนแบบเป็นเป็นผีที่เขาจะเลี้ยงไว้อย่างเงี้ย
ทีนี้แม่เล่ามาว่าคือเขาไม่แน่ใจ
แต่เขาเห็นแล้วตั้งแต่วันที่แบบแต่งงานแล้ว พาตัวผู้หญิงเข้าบ้านเนี่ย อืม
เขาบอกว่าตามประเพณีแม่ก็แบบประเพณีตรงไหนอะฉัน
ตอนวันที่ฉันเข้าบ้านฉันไม่เห็นได้เออฉันไม่ได้ดื่มอะไรแบบนี้
กลายเป็นว่า อื้อหือพูดแล้วขยะแขยง
มันมีทั้งเท่ากระดูก

ที่คุณย่าเนี่ยไปขังให้อดตาย
พอใกล้ตายคุณย่าไปเชือด

เลือดของหมาดำนี้ไปสาดบนเตียง
ที่สามีภรรยาจะไปนอนกันเนี่ยค่ะ

แล้วก็เอาเนี้ยเอาผงกระดูกของหมาดำเนี่ยมาใส่
ในเครื่องดื่มนี้ที่เขาเตรียมให้

เอาประจำเดือนของใครก็ได้

แล้วก็สาบแช่งสาบแช่งสาบแช่ง

มันดูดีมากมันหอมมันน่ากิน
แบบ ทั้งที่มันไม่ควรจะรสชาติหอม

เขาบอกว่าตอนที่เขารับเครื่องดื่มนี้มาเนี่ย

เขาก็กินหมดหมดทุกหยด

โดนสาปแช่งทุกคืนทุกคืนทุกคืนทุกคืนไล่มา

เดี๋ยวนะเรื่องพวกนี้ คือหลายคนจะมองว่า

ล้าหลังความเชื่องมงายไร้สาระ
กับเรื่องของคุณสัยมนต์ดำยาสั่ง

ต่างประเทศหนักกว่าเราเยอะนะครับ

หรือเคยอ่านในหนังสือหลายเล่มว่า
คำสาปของยิปซีเขาอะ
มันเป็นคำสาปที่หลายคนพูดถึง

แล้วก็คำสาปของเขาแก้ยาก

เอามาเพื่อสาบแช่งคนคนนั้น
และผลสุดท้ายคนที่โดนสาปไม่รอด

เห็นเป็นลักษณะของหมาดำ หมาดำ

บ้า ยูเสียสติแล้ว

เขามาบรรยายเพิ่มนะคะ

ว่าตัวเกือบเท่าคนเหมือนแบบเด็กประมาณ

ไปพูดกับใครไม่มีใครเชื่อ

แน่นอนแต่ถ้ามาพูดกับอย่างเอเชีย

คุณโดนของคุณต้องไปแก้

แล้วหายไหมตอนนี้โอเคขึ้นหรือยัง

จริงนะไม่หายขาด
แต่ว่ามันจะไม่แรงเท่ากับ

เขามีสิทธิ์ที่แบบว่าจะตายใน

ย้ายออกมาไกลพอสมควรอย่างเงี้ย

เขาจะเจออันเนี้ยเฉพาะ
เหมือนวันที่เท่าไหร่ของเดือนเท่านั้น

แต่ไม่ใช่วันวันพระจันทร์เต็มดวงอย่างนี้นะคะ
แต่อย่างน้อยเนี่ยจะเจอแบบครั้งถึงสองครั้งต่อเดือน
ล้ายกับบ้านเราบ้านเรา วันพระหรือวันโกน

แต่จุดหมายปลายทางมันคือแบบเดียวกัน
มันคือสิ่งลี้ลับที่ไม่สามารถที่จะหาคำตอบได้

คุณตังเมขอบพระคุณมากขอบพระคุณฮะที่มาเล่าเรื่องนี้
ให้พวกเราชาวสถานีผีดุได้ฟังกัน
ถือว่าเป็นการเปิดโลกกระทัดกันแล้วกัน
คุณผู้ชมเรื่องพวกนี้นะครับมันมีทั่วทุกมุมโลก
นะครับอย่างที่บอกลองไปดูตามหนังสือ

แต่ทั้งหมดเลยอยากจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่า
อย่าลืมนะครับว่าเรื่องนี้มันเป็นเพียงแค่เรื่องเล่า
คุณผู้ชมต้องใช้ดุลยพินิษฐ์
แล้วก็วิจารณญาณในการตัดสินในการรับฟังเหมือนเดิมฮะ
อยากให้ทุกท่านฟังในทิศทางของความบันเทิงก็แล้วกัน
และวันนี้สถานีผีดุของเราหมดเวลาลงเป็นที่เรียบร้อย
ครั้งหน้าแขกรับเชิญที่จะมานั่งพูดคุยกับเรา
จะเป็นใครนั้นติดตามกันให้ดีครับทางไทยรัฐออนไลน์

ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดี

วันนี้ลาไปแล้วฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่าน
สวัสดีครับสวัสดีครับ